เรื่องนี้ก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่สารให้ประกันตัวทั้งครูปรีชาเจบ้าบินไปแล้วนะคะ
ความเคลื่อนไหวตอนนี้ก็ยังนิ่งนะ
ครูปีชาเนี่ยปรากฏว่ายังไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านที่กาญจนบุรี

ส่วนเจ๊บ้าบินลูกชายบอกว่าญาติพาไปอยู่ด้วยไปพักผ่อนหน่อยนะคะ
ในช่วงที่เรียกว่าเจอกับมรสุมชีวิต

เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านของ
นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบินนะคะ
ที่อยู่ในชุมชนเตาปูนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี

ซึ่งก็ยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่าแม่เนี่ย

เมื่อประมาณสามทุ่มของวันที่สองมีนาคม
สภาพก็เหน็ดเหนื่อยอิดโรยหน่อยละกัน
เพราะว่าแหมสอบหลายชั่วโมงแล้วก็ข้ามคืนด้วยนะคะ

สารก็ให้ประกันตัวชั่วคราววงเงินหนึ่งแสนบาทเนี่ยนะคะ

บ้าบินยืมมาจากญาติเพื่อใช้ประกันตัว
แล้วก็จากนี้คงจะต้องมาทำงานนะนะ
มาหาเงินเพื่อที่จะไปใช้ญาติคืนนี่แหละ
พอมาถึงบ้านญาติก็มารับไปพักผ่อน
แต่ว่าเธอก็บอกว่าตอนนี้ก็คงจะพักผ่อนเอาแรงก่อน
หลังจากนั้นก็คงจะมาหาตังค์ใช้คืน
เพราะว่าถ้าหยุดค้าขายนานก็คงจะลำบาก
ก็ต้องกลับมาทำมาหากินตามใช้ชีวิตตามปกตินะ

ลูกชายเจ๊บ้าบินก่อนหน้านี้เวลาจะให้สัมภาษณ์สื่อ
ก็เปิดต้อนรับอย่างดีเหมือนกันนะ
แต่ว่าตอนนี้บอกว่าไม่ค่อยอยากคุยกับใครแล้ว

แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เขาบอกไปว่าเหมือนครอบครัวตกเป็นจำเลยของสังคมแล้ว
ก็ไม่มีอะไรจะพูดคุยกับสื่อมากนักนะครับ
ส่วนนายปรีชาไคร่ครวนนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ได้พูดคุยกันทางโทรศัพท์
บอกว่าระหว่างนี้ขอพักผ่อนที่กรุงเทพมหานครก่อน

ธรรมดาแค่ไปเกาะประตูรั้วครูปรีชาก็จะเดินออกมาแล้วนะ
แต่ตอนนี้ไม่อยู่จริงเห็นแต่รถของครูอยู่
แต่ว่าตัวครูอยู่กรุงเทพ
จะกลับบ้านที่กาญจนบุรีวันที่ห้า

โอ้โหดิฉันว่าผู้สื่อข่าวไปรออยู่ที่โรงเรียนแล้ว

ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งคือร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลพร้อมกับภรรยา

ต้อนรับสื่อมวลชนมาให้มาสัมภาษณ์เลย
พร้อมยืนยันว่าแม้ทางตำรวจจะยังแถลงไม่ชัดเจนว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร
แต่ตัวหมวดจรูนเองก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะปรึกษาทนายความเกี่ยวกับแนวทางการต่อสู้คดี
และการฟ้องแพ่งกลุ่มผู้ที่ทำให้ได้รับผลกระทบ
นอกจากนี้หมวดจรูนก็พูดถึงการซื้อลอตเตอรี่ด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเล่าลือกันว่าหมวดจรูนไม่ค่อยซื้อ

ก็คลิปล่าสุดที่เหมือนครูปรีชาคุยกับเจ๊เสียมเหรอ?
นะว่าหมวดจรูนเขาไม่ค่อยซื้อหรอก

แต่หมวดจรูนบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยซื้อแทบทุกเดือนนะ
แต่ไม่ได้ซื้อร้านประจำไม่ได้มีเจ้าประจำ

แล้วก็ย้ำด้วยบอกว่าไม่ใช่ว่าจะจำอะไรไม่ได้เลย
เขาจำสถานที่ซื้อได้แค่จำหน้าแม่ค้าไม่ได้เท่านั้นเอง
ไอ้คำว่าจำไม่ได้มันมีจำไม่

อย่างอื่นผมจำได้หมด กลัวว่าจะทำให้สำนวนของเราเนี่ยมันอ่อน ไม่เอา ไม่กลัวเลยไม่กลัวเลย ไม่จำเป็นต้องจำ

แม่ค้าประจำจุดติดเชื้อแน่นอนนะผมบอกไปแล้วตั้งแต่แรก ตลาดเลสซิตี้ ตรงจุดไหนของตลาด หลังศาลพระภูมิ

แล้วก็ทุกครั้งเวลาที่สัมภาษณ์ภรรยาจะอยู่ข้าง
ทีนี้คราวนี้เนี่ยคลิปล่าสุดที่มันออกมานะคุณสืบสกุลคุณสุภานี
มันก็มีเรื่องของตัวละครคือที่บอกว่าคุยกับเจ๊เสียม
มีคนชื่อปุ๋มหรือบุ๋มนี่แหละ

คือในคลิปเหมือนเสียงครูปรีชา
ถามเจ๊เสียมเจ๊เสียมเล่าให้ฟังหน่อย
เห็นผมกับรัฐเขาบอกว่าได้ยินภรรยาหมวดจรูน

กลายเป็นประเด็นแล้วตอนแรกบอกว่าจะเป็นหลักฐานใหม่
ครูปรีชาที่จะยื่นให้ต่อสาร
ยังไงภรรยาของหมวดจรูนชี้แจงยังไงฮะ
ก็บอกว่ากับเจ๊เสียมเนี่ยนะรู้จักกันมานาน

เจ๊เสียมปุ๋มแล้วก็รัฐสนิทกับเจ๊เสียมมากที่สุดเลย

แล้วก็ตอนที่ถูกรางวัล
หลังจากถูกรางวัลผ่านไปสักเกือบเดือนนะ
ก็ค่อยโทรไปบอกเจ๊เสียม
เพราะเขาคิดว่าถ้าเกิดโทรบอกเจ๊เสียมเนี่ย
ทุกคนก็จะรู้ว่าถูกรางวัล
ทีนี้พอโทรไปบอกเสร็จแล้วปุ๊บคุยกันไม่นาน

แล้วไม่คิดไงว่าเจ๊เสียมจะมาพูดแบบบิดเบือน
เพราะว่าสนิทกันรู้จักกันมานาน สามสิบ กว่าปี
ส่วนอีกสองคนก็คือปุ๋มกับรัฐ
คุณลาวัลบอกว่าพูดคุยกันแล้วไม่มีปัญหาอะไร
เพราะว่าข่าวเราก็นำเสนอไปลงบันทึกประจำวันแล้วนะคะ

ไหว้สารหลักเมืองกาลด้วยกันแล้วเรียบร้อยนะ
คุณปุ๋มกับคุณรัฐกับครอบครัวของหมวดจรูน

แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นพยานฝั่งครูปรีชา
ใช่ค่ะถามคุณลาวัลต่อว่าแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงกับเจ๊เสียม
เขาบอกว่าตอนนี้นะโกรธที่พูดแบบนั้นแต่ใจหนึ่งก็สงสาร
แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงให้คุณลาวัลมาเกี่ยวข้อง
รวมถึงตัวเจ๊เสียมเองต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
พยายามติดต่อแล้วเจ๊เสียมบล็อกทุกช่องทางเลยนะคะ

ก็นั่นน่ะสิเนี่ยอยากรู้เนี่ยตอนนี้ตัวเองเนี่ยก็อยากรู้
ส่วนทางคดีนะฮะตำรวจก็ต้องเดินหน้าต่อแล้วครับ
พลตำรวจตรีชาญวิมลศรี
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีลอตเตอรี่สามสิบล้าน
บอกว่าวันพรุ่งนี้ได้เรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวนในคดี
เพื่อประมวลพยานหลักฐานในสำนวนคดี
ส่งให้อายการสั่งฟ้องตามขั้นตอน
ส่วนการขยายผลเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องนั้น

เชิญพยานที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มนะ
ยังไม่หมดนะกระบวนการสอบปากคำเนี่ย
ซึ่งก็จะมีอยู่ ห้าถึงหก คนที่ต้องเรียกสอบเชิญสอบ
ไม่ว่าจะเป็นเจ๊พัดไม่ว่าจะเป็นเจ๊เกียว
ว่ามีส่วนร่วมเกี่ยวข้องในขบวนการแจ้งความเท็จหรือไม่
และในวันพรุ่งนี้จะส่งตัวแทนเข้าแจ้งความ

เพื่อเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบางนาย
ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ต้องดูความเคลื่อนไหวต่อไปนะฮะการแจ้งความเอาผิดตำรวจด้วยกันเนี่ยนะครับ